บอกเลยผ่านมากี่ยุคกี่สมัย
สวยเหมือนเดิมผิวดีเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ
ช้อยงดงามไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
งานบวงสวงละครเรื่องใหม่ค่ะ
ที่เรื่องนี้นะพี่ออนได้โคจรมาเจอกับรุ่นน้องนางสาวไทย

ทั้งคู่เนี่ยนะบอกเลยว่าโอ๊ยมีความดีดาขั้นสุดค่ะ
เพราะว่าอะไรถือว่าแจ้งเกิดจากเวทีนางงามเหมือนกัน
ยังได้โลดเล่นในวงการบันเทิงด้วยนะคะ

ส่วนเรื่องหัวใจของพี่ออนนั้นโอ้โหหลังจากวาเลนไทยปีที่แล้ว
มีชายหนุ่มปริศนาจ้ะส่งช่อดอกไม้ถึงกองถ่ายไปเลย
เพิ่งมารู้ว่า ที่แท้แล้ว ที่แท้ค่ะเป็นแฟนคลับไม่ใช่หนุ่มคนไหนมาจีบ

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่ออนของเรานะ
ขอมุ่งทำธุรกิจละกันเรื่องความรักขอพักไว้ก่อนค่ะ
ที่สำคัญคือดูแลลูกชายทั้งสองคนค่ะ
น้องอองรีกับน้องอองตวนนะคะ
ขอดูแลให้ดีที่สุดก็แล้วกันรักมากสองคนนี้
ต้องบอกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะยังไงก็เขาเรียกไม่ทิ้งลาย
เขาเรียกไม่ทิ้งลายความสวยของการมีมงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็น้องฝนเขาก็แบบว่าดูแลตัวเองดีมากค่ะใช่
เราก็บอกว่าเราก็สวยตามวัยดีกว่าเนอะด้วยวัยขนาดนี้แล้ว

โอ้โหนี่ก็สุดปังแล้วนะพี่ออนแบบ
แต่ว่าก็ยังมีละครเรื่องอื่นให้ติดตามกันค่ะ

ก็คือตอนนี้ยังไม่มีใครยังไง

ก็คือไม่ได้ปิดกั้นก็แวะเวียนทักทายได้แต่ว่าคุยกันก่อนอย่ามาแบบจู่โจมนะจ๊ะ
ใช่คือไม่เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดนะจ๊ะ เออค่ะ
สวยออร่ามากเลยนะสำหรับพี่ออนเนาะคุณผู้ชมเนาะ